คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่อุดรธานีเนี่ยนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านไปช่วยกันตามหาพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยพ่อเท่าก็มาทำบุญกับครอบครัวนี่แหละ
แต่มีการเดินแยกไปแยกไปเพื่อที่จะไปเก็บหน่อไม้
ทีนี้ก็หลงอยู่ในป่าหลายชั่วโมงเลยค่ะ
ญาติญาติก็เป็นห่วงนะคะเลยมีการออกตามหา
ตอนนี้ยังไร้วี่แววที่จะเจอผู้เท่ารายนี้
เอาดูบรรยากาศการค้นหาพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ ครับ
โอ้โหนี่ตะโกนกันหาอยู่เลยนะคะ
เมื่อค่ำเมื่อวานค่ะดาบตำรวจเจริญจันทรักษ์
ผู้บังคับหมู่จราจรสพเมืองอุดรธานี
ปฏิบัติหน่วยเคลื่อนที่เร็วช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางถนนเนี่ยนะคะ
คือได้รับการประสานจากทางศูนย์มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม
ว่าเนี่ยมีชาวบ้านเป็นผู้เท่าหายไปในป่าสงวนแห่งชาติภูริน
ตรงวัดถ้ำพึ่งที่บ้านโนนสะอาดอำเภอเมืองอุดรธานี
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็มาพร้อมกับหน่วยกู้ชีพอบตหนองฮาย
มีชาวบ้านอีกนะคะช่วยกันเข้าไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุตรงนั้นน่ะเป็นวัดป่าอยู่บนป่าสงวนแห่งชาติภูริน

แล้วอนาเขตครอบคลุมเลยสามอำเภอ
มีอำเภอเมืองอุดรธานีอำเภอหนองวัวซออำเภอหนองแสง
ทีนี้ก็ต้องช่วยกันค้นหาเพราะว่า ทางนางประเสริฐสุวรรณภักดีอายุเจ็ดสิบสามปี
ซึ่งเป็นชาวอำเภอกุมภาวะปีที่อุดรเนี่ยนะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเธอแล้วก็ครอบครัวมาทำบุญจะถวายห้องน้ำให้กับวัดถ้ำพึ่ง
แล้วก็มีสามีเนี่ยคือนายทรสุวรรณพักดีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ย
มาด้วยกันกับทางด้านคุณยายอันนี้คุณยายประเสริฐนะคะ
ทีนี้ตอนนั้นทำอาหารจะถวายเพลอยู่
ปรากฏว่าสามีเนี่ยคือคุณตาทอนก็เดินไปรอบวัดถ้ำพึ่ง
จนตอนเที่ยง ทางคุณยายประเสริฐเนี่ยออกมาดูสามีคือตาทอน
อ้าวตาทอนหายไปไหนคนนี้แหละค่ะตาทอนก็ถามลูกหลาน
เออเห็นไหมเนี่ยตาทอนหายไปไหน คือตอนนั้นลูกหลานเนี่ยไปหาตัดฟืนมา
จะมาทำอาหารเพื่อถวายเพลนั่นแหละปรากฏว่าคุณตาทอนเนี่ยเดินไปดูด้วย
แต่ตาทอนบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมานะฉันขอไปหาหน่อไม้ก่อน
ทีนี้ลูกหลานก็นั่งรอรอจนเย็นนะคะ

ก็เลยแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยออกตามหาก็ไม่เจอตัวนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องประสานอาสากู้ภัยให้ช่วยกันตามหา
คุณยายประเสริฐภรรยารวมถึงญาติญาติก็จุดทูปค่ะ
บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกเจ้าป่าเจ้าเขา
ช่วยเปิดทางขอให้ค้นหาตาทอนให้พบตัวโดยเร็วด้วยเถอะ

บอกว่าหลังจากที่ตาทอนหายตัวไปเนี่ย
ช่วยกันตามหาโทรศัพท์หาตาทอน
เมื่อคืนนะคะตอนเกือบห้าทุ่ม
ทอนรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ
แล้วบอกว่าตอนนี้อยู่บนต้นไม้
ญาติก็เลยถามต่อบอกว่าเอ้าต้นไม้เนี่ยมันตรงไหน

เพราะว่ามองไปทางไหนมันก็มืดมากเหลือเกิน

นี่คือสิ่งที่ตาทอนบอกทางโทรศัพท์
พอพูดจบปั๊บคุณผู้ชมสายตัด
แล้วญาติเนี่ยก็กดเบอร์เดิมโทรซ้ำอีกโทรซ้ำ

ทีนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้าน

ที่เขาต้องก่อกองไฟเนี่ยมันจะได้เป็น
เป็นไฟขึ้น มามีควันขึ้น มาแล้วอย่างน้อยๆเนี่ย พอควันมันลอยไปหรือว่า เรา เราใช้เวลาประมาณ สองปีเจ็ดเดือนครับ
จากกองไฟเนี่ยตัวตาทอนจะได้มองเห็น แล้วก็จัดชุดผู้ที่มีความชำนาญในการเดินป่าเนี่ยไปตามหาตาทอนอย่างเร่งด่วน
แต่ว่ามันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ

ตอนนี้คือมันเป็นป่ารกทึบ

จนมาถึงเมื่อเช้าตีห้า

กว่าชั่วโมงแล้วยังหาตาทอนไม่เจอ
นะคะเมื่อเช้านี้เขาก็เลยให้
ยุติการค้นหาชั่วคราวตอนตี๕
นะแล้วรอให้พระอาทิตย์

จะได้ค้นหาตาทอนอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงด้วยครับ
ที่ติดต่อได้ล่าสุดคือตอนห้าทุ่ม
แล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็ภาวนาขอให้หาตาทอนเจอเร็วๆนะคะ ครับ